ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มบ่อนพนันขนาดใหญ่นะครับแล้วมันไปตั้งอยู่ภายในโรงแรมแถวงามวงวานนะครับสามารถรวบนักพนันนะฮะแล้วก็เป็นคนจีนเนี่ยหลายคนเลยนะฮะไปดูนาทีจับกลุ่มครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองฮะ
นำกำลังพร้อมกับหมายสารนะครับไปตรวจค้นโรงแรมแถวงามวงวานนะครับ
หลังจากสืบทราบว่าโรงแรมแห่งนี้นะฮะชั้นแปดชั้นเก้า
เปิดเป็นบ่อนการพนันขนาดใหญ่
ผลการตรวจค้นครับข้างในก็ตกแต่ง

โต๊ะการพนันหลายประเภทครับมีบาคาร่าตู้สล็อตต่างนะครับ
เครื่องยิงปลาหนึ่งตัว
มีไพ่โอ้โหเป็นร้อยสำรับนะครับ
ชิปแลกเงินหลายสิบล้านเงินสดอีกสามล้าน
แสนบาทโดยประมาณ ลูกค้าส่วนใหญ่อย่างที่ผมรายงานไปเป็นนักธุรกิจชาวจีนนะครับ
มีนักท่องเที่ยวเนี่ยคือผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเล่นเป็นประจำครับ
ทางตำรวจนั้นจับนักพนันชาวจีนได้ ยี่สิบหก คน มีพนักงานคนไทยอีก ยี่สิบสาม คนนะฮะ
รวมทั้งสิ้นก็สี่สิบเก้าคนด้วยกันนะครับสามารถยึดของกลางเงินสด
แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนทีนี้ ทางผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศครับบอกว่า
แต่พอเข้าไปล่าสุดก็พบว่าโอ้โหไปเจอเป็นบ่อนนะฮะอย่างที่บอกชั้นแปดชั้นเก้าของโรงแรมแห่งนี้
ซึ่งบ่อนนี้ครับเป็นการเปิดอยู่ในโรงแรม
แล้วเขากันนะคือเขาไม่ให้คนนอกเข้าเลยนะครับ
อยากจะเข้าใช่ไหมต้องเป็นคนที่ใช้คีย์การ์ดนะครับ
อยู่ดีจะเดินเข้าไปไม่ได้นะฮะ
เบื้องต้นครับข้อมูลในส่วนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวน
วันนี้ใครที่รับสารภาพนั้นจะนำฝากขังทันที
แต่ถ้าปฏิเสธก็ต้องทำสำนวนส่งพนักงานอายการนะครับ
นอกจากนี้เรื่องนี้ฮะไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกว่าได้สั่งการให้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
เข้าไปตรวจสอบรายละเอียด แล้วก็ที่มาที่ไปของบ่อนแล้วนะฮะ
รวมทั้งประเด็นที่บอกว่าชาวต่างชาติเนี่ย
ลักลอบเปิดเองด้วยนะมันถึงมีแต่นักพนันต่างชาติเข้าไปไงนะ
ตอนนี้ตรวจสอบอยู่ ส่วนท้องที่ฮะพิจารณาโยกย้ายห้าเสือโรงพักที่รับผิดชอบเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีนโยบายในการออกคำสั่งนะครับ
ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจนก่อน
แต่ถ้าพบแน่นอนนะฮะไม่รอดนะฮะเจ้าหน้าที่รัฐที่ ที่รับผิดชอบในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
โดนแน่นะครับ บ่อนใหญ่กลางเมืองด้วยนะคะ